เดียวกันนายกรัฐมนตรีวันนี้ที่บนหกเองเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวไป
นอกเหนือจากประเด็นเรื่องเงินเดือนแล้วเนี่ยก็จะไปถามเรื่องการแต่งตั้งผบตรเมื่อวานนี้ด้วย ครับ
เพราะว่าก็มีหนึ่งเสียงที่ไม่เห็นด้วย แล้วความคิดเห็นของนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้เป็นอย่างไร
เพราะว่าถ้าเราจำกันได้เมื่อวานนี้ตอนที่เรารอฟังนายกแถลงข่าว
หลังจากประชุมเสร็จนายกก็กลับเลยแล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก่อนที่จะเดินทางเยือนกัมพูชา ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งนายกก็บอกว่าขอให้รอการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาอย่างเป็นทางการก่อน
ภารกิจทุกอย่างหากเสร็จสิ้นลงไปแล้วก็มีความสบายใจ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการและโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาแถลงชี้แจง
คำตอบจากนายกรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยก็คือว่ามีการตรวจสอบข้อกฎหมายทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ
ส่วนประเด็นที่พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์หนึ่งในคณะกรรมการกตรเห็นแย้ง
เรื่องลำดับอาวุโสและคุณสมบัติเนี่ยนะคะนายกก็ขอไม่พูดก็แล้วกัน
เพราะว่านายกบอกไม่เหมาะสมที่จะเอาเรื่องในที่ประชุมมาพูดข้างนอกค่ะ ถ้าเกิดมีมีการเสร็จสิ้นไปแล้วก็ก็มีความสบายใจครับใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับ ไม่ครับไม่มีความกังวลครับเพราะว่าทำด้วยเจตนารมณ์บริสุทธิ์ครับและไม่รู้ด้วย เนี่ย เรากังวลในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยไหมคะ
นาจแล้วมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง นะครับในในในที่ประชุมนะครับให้โอกาสทุกท่านมีการพูดนะครับให้ความเป็นธรรมกับแคนดิเดตทุกทุกคนนะครับขอบคุณครับ อาวุโสต่ำสุดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นบรรยากาศเมื่อเช้านี้
ซึ่งการแต่งตั้งผบตรครั้งนี้นะคะก็มีรายงานค่ะว่า
นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตรเนี่ยก็เสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ให้ที่ประชุมพิจารณาแล้วก็ใช้วิธีการลงคะแนนอย่างเปิดเผยนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีให้เหตุผล ว่าแคนดิเดตทั้งสี่นายอาวุโสเนี่ยไม่ต่างกันมากนัก ครับ
ทุกคนมีความรู้มีความสามารถเท่าเทียมกันแล้วก็ผ่านงานมาทุกรูปแบบ
แต่นายกบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เนี่ย
ต้องทำงานสนองนโยบายรัฐบาล โดยเฉพาะงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน
มั่นใจว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นสามารถทำงานส่วนนี้ได้ดี
ตรงสามบรรทัศน์สุดท้าย วรรคสุดท้ายที่พูดเนี่ย
ก็เป็นประเด็นที่มีการตั้งคำถามเรื่องนี้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีรายงานเรื่องนี้ด้วย นะคะ ครับ
ขณะที่บรรยากาศที่ท่าอากาศยานกองบินหกดอนเมืองเนี่ยนะคะทีมข่าวก็ได้พบกับ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าที่ผบตร.
ซึ่งวันนี้ท่านก็เดินทางมาพร้อมกับพระชั้นผู้ใหญ่และคณะศิษยานุสิษย์
โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยบอกว่ามาส่งสรีระสังขารหลวงปู่ไพบูลย์สุขมังคโล
เจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรสุดเขตสยามจังหวัดเชียงราย
ซึ่งได้ละสังขารอย่างสงบที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
แล้วก็วันนี้ก็ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์เรื่องตำแหน่งนี่แหละค่ะ
พบตรคนใหม่บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการปลดเกล้าปลดกระหม่อมลงมา

ผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกแล้วท่านรู้สึกสบายใจขึ้นหรือไม่นะคะ
ท่านก็บอกว่าก็ไม่มีเรื่องกังวลอะไรค่ะ
เหมือนจะจบแล้วครับท่าน อย่าพูดเรื่องแต่งตั้งเลยรอโปรดเกล้าก่อนนะมาส่งหลวงปู่ก่อน ครับ อันนี้ครับภารกิจ
แล้วเหรอครับ วันนี้ส่งสรีระสังขารของหลวงปู่
นี่เหล่าลูกศิษย์ก็เลยมาครับ
ไม่มีเรื่องกังวลอะไรเลย อืม เนี่ย
คุณผู้ชมครับ ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ค่ะอืม
แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้เนาะนะครับ
เพราะว่ารอการโปรดก้าวโปรดกระหม่อม ก่อนอย่างเป็น ทางการ ใช่ ค่ะ

แต่ว่าไปเป็นภารกิจแรกได้เลย

หลังจากมีชื่อปรากฏออกมาจากที่ประชุมกตร.

ว่าที่ผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
โดยทางรัฐมนตรียุติธรรมนะครับ
พร้อมด้วยรองผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ซึ่งที่ผมบอกไปคือว่าที่ผบตรเนี่ยนะครับ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็แถลง ผลการจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ครับของกลางยาเสพติดเนี่ย
ค่ามากกว่าสามร้อยล้านบาทขณะเดียวกันระหว่างแถลงข่าวนั้นก็มีการตั้งคำถามจากนักข่าวนะครับ
ประเด็นที่ว่าทำไมถึงมีการจับยาล็อตใหญ่วันเดียวกันเลย
กับที่มีการหลุดชื่อของผบตรคนใหม่
รู้สึกอย่างไรกับประเด็นที่คนในสังคมตั้งข้อสังเกต
ว่ามีการเตะตัดขากันก่อนโหวตตำแหน่งผบตรนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นบอกว่าขอไม่พูดถึงเรื่องตำแหน่งในตอนนี้
ก็เช่นเดียวกับที่บอกเมื่อสักครู่นะฮะ อืม
เพราะว่าการจับกลุ่มในครั้งนี้ไม่ได้มีการจัดฉาก
ตอนแรกเนี่ยนะครับรองผบตรอีกท่าน ต้องเป็นผู้เข้ามาตรวจสอบ
แต่ว่าเนื่องจากท่านติดภารกิจก็เลยมอบหมายให้ตนมาแทน
พร้อมกับย้ำว่าทุกอย่างนั้นไม่มีเรื่องบังเอิญ
ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องอาชญากรรมจะเกิดขึ้นตอนไหนเวลาไหน

ตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ตัดโอกาสในการกระทำผิดของคนร้าย
ก่อนจะย้ำนะครับบอกว่าตอนนี้ยังมีตำแหน่ง
เป็นแค่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขออย่าพูดถึงเรื่องของการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตราบใดที่ยังไม่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับ
มันเป็นนโยบายหลักของทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับท่านท่านท่านท่านนายกเนี่ยชัดเจนหนึ่งสามอย่างที่ต้องทำเลยนะครับยาเสพติดสองคือเรื่องของ cybercrime ที่คนเรื่อง call center สามคือเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวคือเราทำ action plan มาก่อนแล้วไม่ใช่ว่าพอพี่จะจะมาว่าที่ผมแล้วพี่จะมาทำ คุณผู้ชมครับผมพาไปดูเมื่อคืนนี้นี่ภาพเมื่อคืนนี้ครับห้าทุ่มนะฮะคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
บังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับนำกำลังไปบุกค้นทาวน์เฮาส์ บนถนนบอสโกลำพญาอำเภอเมืองนครปฐมหลังพบว่าจุดดังกล่าวครับมีแก๊งยาเสพติดเปิดบ้านเป็นแหล่งกักตุนแล้วก็ใช้จุด
นี้แหละ นะฮะเตรียมกระจายสินค้าผู้ต้องหามีสี่คนครับแต่ที่ตกใจของกลางฮะสามร้อยกว่าล้านเนี่ยมียาบ้าสิบห้าล้านเม็ด เฮโรอีนสี่ร้อยสี่สิบสามแท่งมีไอซ์สี่ร้อยยี่สิบกิโลกรัม อืม อืมค่ะ

ซึ่งต่อมาเนี่ยทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นเดินทางมาตรวจสอบ

คือเขาบอกว่าทางตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
คุณกระเต็นคุณผู้ชมคือแกะรอยมานานกว่าสองปี
พอมาเจอแหล่งกบดานก็เนี่ยเรียบร้อยฮะ
ทำการจับกุมได้กวาดล้างในที่สุดนะสามร้อยกว่าล้านบาทนะ
ล็อตใหญ่เลยนะคะนี่ดูหลักฐานนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูก็ยังไม่จบนะ
เราก็ยังวนเรื่องของการแต่งตั้งผบตร.
เพราะว่ามีหนึ่งเสียงนะคะถ้าเราทราบจากข้อมูลกันเนี่ยนะคะ
ที่โหวตไม่เห็นด้วยกับการตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นผบตร.
นั่นก็คือพลตำรวจเอกเอกอังสรานนท์นะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านทางโทรศัพท์นะคะ
ท่านเห็นด้วยกับเรื่องของความเหมาะสมความสามารถ
แต่ประเด็นที่ไม่เห็นด้วยก็คือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะคะ
ซึ่งพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์บอกว่า
การแต่งตั้งพบตรครั้งนี้ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
หลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้โดยเฉพาะให้คำนึงถึงเรื่องความอาวุโส
แล้วในที่ประชุมเนี่ยตนเองก็ได้ทำหน้าที่แล้วในการอภิปราย
แสดงความคิดเห็นถึงบริบทกฎหมายการแต่งตั้งตำรวจ
ซึ่งก็ได้มีการบันทึกเอาไว้ในการประชุมแล้วค่ะ
ครับเหตุผลก็คือผมเห็นว่าการ คัดเลือกแต่งตั้งผบตรครั้งนี้
ไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ที่กฎหมายกำหนดนะ
หลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้โดยเฉพาะเนี่ยก็คือ
ให้คำนึงถึง อาวุโสและก็ความรู้ความสามารถประกอบกัน
อีกทั้งประสบการณ์นะครับ
จะเป็นผบตรต่อไปท่านก็มีความรู้ความสามารถที่จะเป็นผู้นำองค์กรในการบริหารจัดการได้ต่อ
ไปครับ แต่ท่านก็บอกมั่นใจนะคะว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยจะสา
มารถเป็นผู้นำองค์กรตำรวจแล้วฝ่าฟันอุปสรรคได้ ซึ่งเรื่องแรกที่ผบตร.
คนใหม่ต้องรีบทำหลังรับตำแหน่งก็คือการแต่งตั้งโยกย้าย
ข้าราชการตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาหน่วยต่าง
ให้เสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้จะได้ขับเคลื่อนงานต่อไปได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับซึ่งทางรองต่อ ผมเรียกรองต่อแล้วกันนะ
เป็นความประสงค์ของเจ้าตัวด้วยเนี่ยนะครับเคยบวชนะฮะ
บวชที่วัดป่าภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์นะครับและทีนี้
ผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์ทางเจ้าอาวาสเนี่ยเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่า
ตอนที่ทางรองต่อนั้นบวชนะฮะชีวิตบวชเนี่ยก็ปฏิบัติเคร่งนะครับ

เอาไปดูช่วงชีวิตช่วงที่ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เจ้าของฉายามือปราบสายธรรมะ มีมีอีกนะโรโบคอปสายบุญนะนี่มีเนี่ยตำรวจฝรั่งด้วยนะฮะ ค่ะ
เมื่อครั้งบวชอยู่ที่วัดป่าภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดครับก็ไปพูดคุยสนทนากับทางเจ้าอาวาส
วัดป่าภูทับเบิกนะครับซึ่งทาง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยนะฮะเคารพนับถือเป็นลูกศิษย์นะครับ
ท่านก็บอกว่าทางรองต่อเนี่ยบวชที่เนี่ย สามครั้งแล้วนะ ตั้งแต่สมัยเป็นพันตำรวจโท ค่ะ
จนกระทั่งตอนนี้เป็นนายพลและพลตำรวจเอกนะฮะ
ซึ่งตอนมาจำวัดก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเคร่งครัดตามระเบียบวัดนะครับ
นะฮะคือช่วงเช้าก็ออกบินทบาทหกนาฬิกานะครับ
ทำวัดเย็นกันสักประมาณช่วงทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ผ่านมาครับ
รองต่อเนี่ยจะร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญที่วัดมาโดยตลอดครับ
และรองต่อนั้นบอกเอาไว้บอกว่าถ้าเกิดเกษียณอายุราชการเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
หรือได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อไหร่นะฮะ
จะกลับมาบวชอีกนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่านหน่อยฮะ นี่สามครั้งสามครั้งแต่พันตำรวจ พันตำรวจโท

ภาวนาแล้วภาวนาแล้วถ้าขึ้นขึ้นทบเมื่อไหร่ก็คือจะจะบวช เพราะลูกชายเพราะลูกชาย ก็คงจะ
ส่งส่งส่งนายตำรวจมาก่อนลูกทีมมาก่อน เนี่ยครับขณะเดียวกันที่วัดเนี่ยนะฮะมีตำรวจในระดับผู้กำกับการ สิบสอง ท่านด้วยกันนะ
คุณกระเจนคุณผู้ชมมาบวชให้กับทางผู้กำกับเบิ้มนะฮะ
เป็นเวลาเก้าวันนะครับก่อนจะศึกไปช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ขณะเดียวกันครับมีอีกท่านหนึ่งนะครับมีพระอีกรูป
ก็คือเป็นเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณครับพระครูบาอริยชาติอริยจิตโต
ซึ่งพระรูปนี้เนี่ยนะครับทางรองต่อเคารพศรัทธาครับ
ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรองต่อมีโอกาสมาทำบุญ สนทนาธรรมด้วยบ่อยๆครับ
ล่าสุดนั้นก็เดินทางมาร่วมพิธีช่วงก่อนเข้าพรรษานี้เองครับ
ขณะเดียวกันหลังทราบข่าวว่าทางรองต่อเนี่ยนะครับ
แห่งชาติคนที่สิบสี่ก็ได้แสดงความยินดี
ผ่านโทรศัพท์เป็นการส่วนตัวแล้วก็นะฮะทางโซเชียลมีเดียไปแล้วนะฮะ
ทางรองต่อเป็นคนชอบทำบุญนะครับก็ขอให้นำเอาหลักธรรมที่ได้สอนไปใช้
ในการปกครองคนยึดหลักอดทนซื่อสัตย์เสียสละเมตตา
แล้วก็นำหลักธรรมไปใช้พัฒนาองค์กรให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
การตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่ ก็ถือว่าท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจ สายบุญนะโยมนะครูบาก็เชื่อว่าโยมพ่อ จะนำธรรมะ ไป ปรับใช้
ในการดำรงตำแหน่ง แล้วก็ เพื่อพัฒนาองค์กร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เนี่ยครับบวช ไปสามครั้งนะฮะ โรโบคอปสายบุญนะฮะตามฉายาเลยนะครับ ค่ะ อืม อืม ค่ะ